อยู่ที่เรื่องของสเต็กนะฮะแต่ว่าเป็นทุกข์ของรายเดอร์หนุ่มคนนี้
ลูกค้ากดสั่งออเดอร์สั่งสเต็กร้านดังเบ็ดเสร็จสี่พันกว่าบาท
ชุด สี่พัน กว่าบาทปักหมุดให้ไปส่งบ้านหลังนึง
นั่งรออาหารอยู่ชั่วโมงนึงขับรถจะไปส่ง
ติดต่อไม่ได้อ้าวบ้านไม่มีคนอยู่
โทรศัพท์ไปก็ไม่รับสาย ทำยังไง ทำไมทำ
แล้วเอาไปดูความทุกข์ความเดือดร้อนของรายเดอร์คนนี้หน่อยครับ
นเล่นแล้วครับ ยอด สี่พันเจ็ดสิบสี่ บาท
แคปไปแล้ว
ทับห้าศูนย์เก้า ไม่มีใครอยู่บ้าน อย่างเยอะ โทรไป ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลาย
บ้านเลขที่ก็ใช่หมุดก็ตรงสี่สิบทับห้า
แล้วเป็นร้านขายยาแต่พอไปถึงมันปิด
เบอร์ที่ให้ไว้ก็ติดต่อมาได้

ไปถึงหน้าบ้านแล้วก็อะขออัดคลิปซะหน่อย

ควักไปเงินตัวเองสี่พันกว่าบาท
ชื่อว่าคุณเรวัตอายุยี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าโอ้โหผมก็รับงานขับรายเดอร์ตามปกติ

โอ้โหแถวพระรามสองรวมสิบหกชุด

นั่งรออาหารชั่วโมงหนึ่งก็ขับรถไปตามพิกัดอยู่ในซอย

โทรไปก็ปิดเครื่องทำยังไงดี

ไงเขารับเคลมคือเอาเงินคืนให้
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งผมเอาไปแจกคนไร้บ้าน
อันนี้มันคือการกันแกล้งหรือเปล่าไม่รู้
คุณอย่าหาทำเอาสนุกแบบนี้เพราะมันเดือดร้อน

เห็นไหมเขาแจกคนไร้บ้านแจกคุณป้าคุณลุงตามถนนหนทาง
กับคนที่ทำเนี่ยเป็นเรื่องที่แย่มาก

กว่าจะขับไปส่งอีกก็นานอยู่ครับ
เดี๋ยวนักข่าวเราจะพาไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง

เขาชื่อคุณดุลอนันต์อายุหกสิบเอ็ดเขาบอก
ว่าใช่ผมเป็นเจ้าของบ้านผมเปิดเป็นร้านขายยา
แต่ผมยืนยันผมไม่ได้เป็นคนสั่ง

แล้วคนในบ้านก็ไม่มีใครใช้เบอร์ที่ปรากฏในแอป
เบอร์นั้นไม่ใช่นะฮะยืนยันคนละเบอร์
เบอร์ที่เคยลงเอาไว้ในแอปก็คนละเบอร์กันกับที่ใช้กันด้วย

หลังจากได้พูดคุยเจ้าของร้านก็ยืนยัน

ที่ไปกันแกล้งโดยปักหมุดที่บ้านหลังนี้
ไม่รู้เขาแกล้งต้องการจะแกล้งคนที่บ้านนี้

คอนเฟิร์มก่อนว่ายืนยันไหมสั่งจริงไหม

ถ้าเกิดเรายืนยันเขาถึงจะไปรับอาหารมาให้เรา ป้องกัน ใช่ค่ะ
เขาก็ป้องกันตัวเองว่าเขาจะโดนหลอกอะไรแบบนี้
แต่อันนี้ตรวจสอบได้ไหมว่าใครเป็นคนสั่ง
จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครเขาอีกนะคะ

มันไม่ใช่ยอดน้อยนะมันตั้งสี่พันบาท